เนื่องจากว่าประกันสังคมเขาจะไปเพิ่ม

จากเก้าร้อยเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท

สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานบอกว่า

เสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุม

กรณีทันตกรรมของสถานพยาบาล

การให้สำนักงานประกันสังคมพัฒนาการ

อาทิให้สำนักงานประกันสังคมปรับเพิ่ม
ค่าบริการทันตกรรมให้มากกว่าเก้าร้อยบาทต่อปี

ถอนฟันในซี่ที่ถอนยาก
จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท

เบิกกรณีทำฟันปลอมฐานโลหะ

โดยขอปรับเพิ่มขึ้นเป็น หกพัน บาท

ผู้ประกันตนเพื่อความสะดวกในการ
รับบริการทางการแพทย์ได้ในกรณีทันตกรรม

ปัจจุบันมีสถานพยาบาลเอกชน
คลินิกเข้าร่วมในการบริการแก่ผู้ประกันตน
จำนวนกว่า สองพันเจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศ

ภายใต้ป้ายสติ๊กเกอร์ที่ระบุว่า

ทำฟันไม่ต้องสำรองจ่าย

ประโยชน์กรณีทันตกรรมในอัตราค่า

อุดฟันถอนฟันขูดหินปูน

ผู้ประกันตนโดยไม่ต้องสำรองจ่าย
ซึ่งขณะนี้จำกัดวงเงินไม่เกิน

ในสถานพยาบาลที่ไม่ได้ทำข้อตกลง
เรื่องการเบิกจ่ายสามารถนำหลักฐานใบเสร็จรับเงินใบรับรองแพทย์
พร้อมสำเนาสมุดบัญชีธนาคารของผู้ประกันตน
ยื่นต่อสำนักงานประกันสังคมพื้นที่จังหวัดและสาขาทั่วประเทศ
เพื่อให้รับประโยชน์ทดแทนตามกฎหมายประกันสังคม
ภายในสองปีนับตั้งแต่วันที่เข้ารับบริการที่ระบุไว้ในใบรับรองแพทย์นะครับ